สงขลาครับตำรวจสภหาดใหญ่ก็ไปพร้อมกับหมายสารเลยไปค้นบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่ซอยรัตนอุทิศครับ

ทั้งปืนทั้งอุปกรณ์ปรับแต่งปืนครับ
ไปถึงเนี่ยไปเจอคนแสดงตนเป็นเจ้าของบ้านชื่อว่าพลากรอายุสามสิบปีนะ
เครื่องกระสุนอุปกรณ์ดัดแปลงปืนเพียบครับของกลางที่ยึดได้สามสิบสองรายการ
ถ้าให้อ่านหมดเนี่ยน่าจะเลยเวลารายการแล้วล่ะ
มีสว่านแท่นมีหินเจียแท่นชุด ทำความสะอาดปืนเครื่องชั่งน้ำหนัก ปืนดอกสว่านอืม โอ้โฮ
ไว้เจาะเหล็กก็มีนายพลากรเนี่ยยอมรับว่าปืนและอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นของเขาเอง
ซื้อมาทั้งหมดแต่ซื้อต่อมาจากคนรู้จักที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะก็เลยมีทะเบียนครอบครองอย่างถูกต้อง
ส่วนผมเองเนี่ยไม่ได้มีใบอนุญาตซื้ออาวุธปืน แล้วอุปกรณ์ที่ยึดไปได้เนี่ยก็พวกใช้แต่งศูนย์เล็งปืน แล้วก็ไกปืนไอ้พวกนี้ซื้อมาจากออนไลน์
ตำรวจก็ตั้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนี้ครับเดี๋ยวจะขยายผลไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่ขายปืนให้กับนายพลากรรวมไปถึงกลุ่มลูกค้าที่ซื้อไปใช้ต่อด้วยครับ